ว่ามาถึงวันนี้ปฏิเสธไม่ได้หรอกครับว่า
เครื่องมือที่จะเป็นหลักฐานเป็นพยาน
เครื่องมือที่จะพดุงความยุติธรรม
เครื่องมือที่จะจัดระเบียบในสังคม
อย่างนี้มันเข้ามามีบทบาทมากในสังคมโดยเฉพาะ การจัดระเบียบสังคม
การร้องหาความเป็นธรรมจากสังคม
ลองคิดดูสิครับว่า วันนี้ถ้าไม่มีคลิป ในโทรศัพท์มือถือไม่มีกล้องหน้ารถ
แต่ละเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยจะไปหาความเป็นธรรมเอาจากใคร
ยกตัวอย่างล่าสุดเนี่ย ที่เป็นข่าวมาทั้งวันตั้งแต่เมื่อวาน
เรื่องกรณีรถเบนส์ กับรถฮอนด้า
ที่เป็นข่าวว่าขับเบียดขับแซงกัน

กลายมานำว่าเป็นเรื่องว่าเจ้าของรถเบนส์อย่างที่ว่า
พยายามจะดำเนินการอะไรสักอย่างที่จะเป็นอันตรายกับคนที่ขับรถฮอนด้า
รายละเอียดท่านก็ได้ตามมาดูกันมาตลอด
ลองนึกดูสิครับว่าถ้าไม่มีกล้องหน้ารถของ รถฮอนด้า
ถ่ายไว้เก็บไว้อย่างนั้นเนี่ย
จะเอาหลักฐานที่ไหนไปยืนยันกับตำรวจครับ
เถียงกันตายเลยครับเพราะต่างฝ่ายต่างยืนยันว่าตัวเองถูกต้อง
ต่างฝ่ายต่างไม่ยอมว่าตัวเองเป็นคนผิด

ในที่สุดเรื่องนี้ก็จะเงียบไป
คนที่ก่อกรรมทำเข็นรอด
คนที่ถูกกระทำ ไม่รู้จะเอา หลักฐานที่ไหน มาเป็นประจักษ์พยาน
แต่พอมีกล้องหน้ารถแล้วก็เอามาฉายให้ดู
ตั้งแต่เริ่มต้นจนไปถึงไปเจอตำรวจ
เห็นเลยใช่ครับว่าใครผิดใครถูก
ใครผิดใครถูกเรื่องนี้เป็นเรื่องร้อนมาก
เป็นเรื่องร้อนเพราะว่าคนเห็นพฤติกรรมแล้วมันทนไม่ได้
มีความรู้สึกว่าอะไรกันนักหนา
คนมีความรู้สึกขมขืนมานานแล้วครับว่า
เรื่องที่เกิดขึ้นระหว่างคนรวยกับคนจน
ถ้าคนที่มีเงินน้อยกว่าก็เสียเปรียบ
คนมีเงินมากกว่า แต่ว่าคราวนี้
คนที่ไม่ได้รับความเป็นธรรม
ก็ทวงคืนความเป็นธรรมได้ ด้วยกล้องหน้ารถ
ที่โชว์ให้เห็น แล้วในที่สุด
ในที่สุดเจ้าของรถเบนส์ เจอเข้าไป สี่ห้า คดีนะครับ
ตำรวจก็หนีไม่ออกต้องดำเนินการอย่างตรงไปตรงมา
ขืนตำรวจบูดเบี้ยว เดินเอียงเดินไม่ตรง
ตำรวจจะซวยเสียเอง เพราะเรื่องนี้
ชาวเน็ตเขาอึดอัดขัดใจกันมาก
ทำไมชาวเน็ตอึดอัดขัดใจกันมากเพราะ เขาทนกับเรื่อง
เหล่านี้มานานแล้ว พอวันหนึ่งได้เห็นกับตา
อย่างนี้เนี่ยโอ้โหชาวเน็ตเขาทำงานเต็มที่เลยครับ
ไปหามาว่าผู้ชายคนนี้
เป็นเจ้าของร้านอาหารอยู่ที่ไหน รถคันนี้เป็นยังไง
รายละเอียดมีหมดแล้วก็บอกว่ารถคันนี้
ออกประกาศขายวันที่เจ็ดสิงหา คืนเกิดเรื่อง
คืนวันที่ห้ารุ่งเช้าขึ้นมาประกาศขายรถเลยครับ
อันนี้เราจะรู้ไหมล่ะครับถ้าไม่มีชาวเน็ตเข้ามาร่วม
เขามาร่วมเล่นกับเราด้วย
คำถามก็คือว่าทำไมชาวเน็ตเขาทนไม่ได้
เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยเรื่องแบบนี้มันบาดตาบาดความรู้สึก
ของประชาชนมานานแล้ว เห็นกระตาอย่างนี้เขาจึงไม่ยอม
แล้วพออย่างนี้ ตำรวจก็
ก็ต้องดำเนินการ นี่ถ้าสมมุติว่า
ไม่มีกล้องหน้ารถ ไม่มีประจักษ์พยาน
หลักฐานอย่างนี้ คนประเภทที่
แบบเดียวกับคนที่ขับรถเบนส์แบบนี้ยังมีอีกเยอะนะครับ
ในสังคมเนี่ยมีเยอะ คนปกติเวลา
อยู่ดีเนี่ย ก็เป็นคนใจเย็น
พอนั่งรถก็กลายเป็นคนใจร้อนพอขับรถก็กลายเป็นคนใจร้อน
แล้วไปทำอย่างนี้ไว้เยอะแยะ
หรืออย่างประเด็นที่เป็นข่าว ล่าสุดอีกเรื่องหนึ่ง
เรื่องตำรวจกับทหาร
นำกำลังเข้าบุกรวบบุกจับ
ผู้ชายคนหนึ่งในโรงเรียนที่ท่านเห็นในคลิปเนี่ย
คนดูข่าวก็เห็นคลิปนี้แล้วเขาก็ตั้งคำถามว่า
มันอะไรกันนักหนา คนเห็นคลิปแล้วตั้งคำถามว่า

ถ้าดูภาพเต็มจอเอาภาพเต็มจอมาให้ดูเนี่ยกำลังจะ
ผลักเข้าไปบนรถอะ แล้วมีก็ตั้งไม่รู้กี่คน
ผู้ชายคนนี้มือเปล่า
คนเดียว แต่ว่าดูทำกันสิครับ
อันนี้ก็เพราะว่า ไปได้รับแจ้ง
จากคนที่เคยเป็นภรรยาว่าผู้ชายคนนี้มีอาวุธ

ทั้งตำรวจทั้งทหารก็ทำอย่างที่ว่า
แล้วมารู้ทีหลังว่าอ๋อมันกลายเป็น
เรื่องศึกระหว่างคนที่เคยเป็นสามีภรรยากัน
แล้วแย่งลูกกัน แล้วก็ไปทำอย่างนี้
สุดท้ายก็ต้องปล่อยตัวออกมา
และนี่ถ้าไม่มีคลิปมัดอย่างนี้ สังคมจะได้เห็นไหมครับว่า
ตำรวจทหารชุดนี้ทำงานกันยังไง

ของคู่สามีภรรยาใครจะเป็นอะไรก็ตามแต่
ก็ว่ากันไปเถอะครับเพราะเรื่องของการแย่งลูก
แต่ว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจเจ้าหน้าที่ทหาร
ไม่ควรไปทำกับเขาอย่างนี้ อันนี้ก็ปฏิเสธไม่ได้หรอก

ตำรวจเจ้าหน้าที่จะจับใครเนี่ยต้องแจ้งสิทธิ์ให้ทราบก่อน

คุณมีสิทธิ์ที่จะไม่ให้การก็ได้ คุณมีสิทธิ์ที่จะตั้งทนาย
คำให้การของคุณจะมีผลผูกมัดต่อสาร
นี่เขาต้องแจ้งสิทธิ์เลย แจ้งสิทธิ์ให้ผู้ต้องหารู้ก่อน
ของเราไม่รู้อะไรครับไม่แจ้งอะไรทั้งนั้น
บุกเข้ารวบตัวขัดขืนก็ลุมกันมัดกระแทกขึ้นรถ
แล้วผู้ชายคนนี้เนี่ยที่ให้ให้สัมภาษณ์กับทีมข่าว
ไทยรัฐเนี่ย ก็อารมณ์เย็นครับ
อธิบายให้ฟังเลยว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องระหว่างเขา
กับอดีตภรรยา เขาก็ไปเยี่ยมลูกทุกวัน
ไปกินข้าวกับลูกวันที่ตำรวจทหาร
ไปบุกจับเนี่ยเห็นแล้วล่ะว่ามีตำรวจมีทหาร
แต่ไม่นึกว่าจะเป็นเรื่องของตัวเอง
ที่เขาเจ็บปวดก็คือว่าลูกเขาก็ได้เห็นภาพนั้น
ที่พ่อถูกมัดถูกมาลุมมาตุ้มจากตำรวจ
จับโยนขึ้นรถ ลักษณะอย่างนี้
ผมว่าถ้าไม่มีคลิป
ถ่ายไว้เนี่ยก็ไม่มีทางหรอกที่สังคมไทย
จะได้เห็นภาพเหล่านี้ ผมจึงบอกว่านี่เป็นสองตัวอย่าง
ที่ทำให้สังคมไทยได้เห็นว่า
เดี๋ยวนี้พอมีเรื่องแบบนี้คลิปกับกล้องหน้ารถมันช่วยได้
อีกคดีหนึ่งถอยกลับไป สี่ห้า วัน
ผู้ชายคนหนึ่งขี่มอเตอร์ไซค์ ปาดไป
ปาดมาปาดคนนี้ทีปาดคนนั้นที
แล้วก็ไปจอดรถกลางถนน กล้องหน้ารถ
ของอดีตรองสารวัตรคนหนึ่งเนี่ยจับภาพไว้ได้
ลงมาลากอิโต้มาด้วยครับ ลากอิโต้ลงมาด้วย
แล้วมาจะทำร้ายเขา ดีนะครับที่รองสารวัตรคนนั้นเนี่ย
ไม่ลงไปจากรถ ถ้าลงไปจากรถเราไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้น
ท่านดูสิครับ ทั้งหมดเนี่ยเราเห็นจาก กล้องหน้ารถ
มีอีกเยอะครับลักษณะแบบนี้ มีอีกเยอะ
เหตุเกิดบนท้องถนนลักษณะอย่างนี้ที่ผ่านมา เอาเรื่องกับใครไม่ได้
แต่เดี๋ยวนี้มันมีกล้องหน้ารถผมถึงบอกว่าเล่ามาทั้งหมดให้ฟังว่า
กล้องหน้ารถเนี่ยมีประโยชน์ครับ เอาไว้เป็นพยานหลักฐานในการดำเนินการกับผู้กระทำผิด
เอาไว้เป็นพยานให้กับคนที่เขาถูกกระทำและเขาไม่ได้กระทำผิด
สิ่งที่ อยากจะเห็นก็คือว่า กล้องหน้ารถเนี่ยมันควรจะมีรถทุกคันไหม
เราไปบังคับให้ประชาชนติดกล้องหน้ารถไม่ได้แต่ถ้าทุกคันมีกล้องหน้ารถมีประโยชน์มาก
คำถามก็คือว่า รัฐควรจะส่งเสริมไหม ถ้ารัฐควรจะส่งเสริมเอาอย่างนี้สิครับ
กล้องหน้ารถเดี๋ยวนี้เขาบอกก็ยังแพงอยู่ทำยังไงให้มันถูกที่สุด
เรายกเลิกการเก็บภาษีนำเข้ากล้องหน้ารถได้ไหมครับ แล้วทำให้มีการแข่งขันกล้องจะได้ถูกลง
เรามีการส่งเสริมให้คนติดกล้องหน้ารถวิธีการต่างๆได้ไหมครับเช่น เวลาใครทำประกันภัย
ถ้ากล้องหน้ารถ มีกล้องหน้ารถอ้าวได้รับลดเบี้ยประกันภัย เอาเวลาไปต่อทะเบียน
หรือเวลาต้องไปจ่ายค่าปรับรถคันไหนมีกล้องหน้ารถ อ้าวก็จะมีส่วนลดเป็นกรณีพิเศษยกตัวอย่างนะ
เพื่อเป็นแรงจูงใจให้คนติดกล้องหน้ารถ แล้วถ้ามีกล้องหน้ารถมันจะเป็นเครื่องมือพดุงความยุติธรรมในสังคม
ตามจับผู้ร้ายได้มีหลักฐานมัดชัดเจนคนที่ถูกเอาเปรียบมีพยานหลักฐานที่จะไปร้องขอความเป็นธรรม
เราจะได้กล้องที่มีประโยชน์ กล้องที่มีประโยชน์ก็คือหนึ่งกล้องที่มีคุณภาพ
ของเราเนี่ยส่วนใหญ่มีแต่ว่ากล้องเวลาเกิดเหตุเอามาดูไม่ค่อยชัด
เพราะว่ากล้องมันมีหลายประเภทหลายราคาและยิ่งถ้าโกงกันด้วยเนี่ยยิ่งไปใหญ่เลย
คือจะได้กล้องห่วยๆมาแล้วมาติดพอถึงเวลาขึ้นมาเห็นภาพเบลอๆ เวลาเราดูหนังฝรั่งเห็นไหมฮะ
มันสามารถซูมได้ขนาดว่าใส่รองเท้ายี่ห้ออะไรนาฬิกายี่ห้ออะไร
แล้วไปโยงกันว่าอ๋อรองเท้าแบบนี้มีขายที่ไหนอ้าวมาจากไหนมาจากประเทศไหน
ยกตัวอย่าง ชัดถึงขนาดนั้น ของเราเนี่ย ถ้าจะติดตั้งกล้องทีวีเดินหน้ากันต่อไปเนี่ย
ขอเถอะครับ ทุจริตกันให้น้อยหรืออย่าไปโกง
ถ้าไม่โกงเนี่ยเราจะได้กล้องที่มีคุณภาพสมราคา
แต่ถ้าโกงกันมีใต้โต๊ะกัน มันก็ได้กล้องห่วยมาติด
แล้วบางทีก็พอเกิดเรื่องขึ้นมาอ้าวกล้องเสีย
อ้าวไม่เสียแต่ภาพมัวมากจับอะไรไม่ได้
ทั้งหมดนี้อย่างที่คุณมิ้นบอกเรามาถึงยุค
เราต้องเอาเรื่องนี้มาเป็นประโยชน์กับสังคมครับ
และนี่คือขีดเส้นใต้วันนี้ครับคุณมิ้นครับคุณดาวครับ
จริงก็ต้องบอกว่าอย่างที่กรณีประกันภัยออกมาว่า
ถ้าใครติดกล้องหน้ารถเนี่ยเขาจะมีการลดให้
ลดราคาลดเบี้ยลดอะไรให้แบบนี้เนี่ย
ถือว่าเป็นนโยบายส่งเสริมที่ดีเหมือนกัน
เพราะว่าบางคนอาจจะรู้สึกว่ามันไม่จำเป็น

คือตอนนี้ถ้ามันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย

ใช่ไงมันจัดระเบียบนี้ด้วยนะคุณดาวคุณมิ้น
คุณหมอแท้จริงเนี่ยเคยมาบอกว่า
ถ้ารถทุกคันเนี่ยมีกล้องหน้ารถ
เวลาช่วงสงกรานปีใหม่รถคันไหนเมาขับเป๊ไปเป๊มา
รู้เลยว่าอันนี้เป็นต้นเหตุ

คนจะขับรถมีระเบียบมากขึ้นถ้ารู้ว่า
รถคันอื่นมีกล้องหน้ารถตามหลังเราอยู่เนี่ย

เราจะทำตัวดีตลอดนี่เป็นเครื่องมือจัดระเบียบสังคมเลยนะ

ครับ ค่ะ ขอบคุณคุณสุภาพด้วยค่ะ